หนุ่มคนนี้เนี่ยงานเยอะเหลือเกินนะคะ
ว่างไปไม่ได้ต้องไปถ่ายละครกับต่างค่ายต่างสังกัดแบบรัวเลยนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะว่าไม่ลืมหรอกครับที่จะเผื่อเวลาไปเช็คร่างกายกับคุณภรรยาคุณออยเนี่ย
เพื่อที่จะปั๊มเบบีหลังจากที่แต่งงานกันมาสามปี
จะมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นหนุ่มแดนบ่นคิดถึงคอนเสิร์ตอยู่เหมือนกัน
เรามาฟังทั้งเรื่องปั๊มลูกปั๊มคอนเสิร์ตกันเลยนะคะ
แต่บอกก่อนว่าสัมภาษณ์งานนี้พี่บีมเขามีแกล้งหยอกพี่แจ๊กกะรีนเล่นพอขำนะคะ
ต้องต้องถามเฮียเลยครับ ว่าจะมีหรือเปล่าเราก็อยากจะเจอกับทุกคนอยู่แล้วครับผม
แล้วก็ ถ้ามีก็เดี๋ยวไปคุยกับแดนเลยฮะเดี๋ยวเตรียมอะไรความพิเศษเอาไว้ให้
ก็คือคิดถึงก็อาจจะมี
ไม่แน่ก็อยากให้ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ถ้าเผื่อเฮียเขาจัดเนี่ยพวกผมก็อยากจัดอยู่แล้ว
อะไรต่อนะฮะคำถามต่อไป

ยังเลยยังไม่มีน้องเลยครับ
ยังไม่มีน้องเลยอะไม่เอาดิอย่าดิ้นดิไม่เอา
ก็ถามว่าอยากมีไหมอยากมีนะครับ
แต่ว่าเขาก็ยังไม่มาก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพยายามอยู่ครับพยายามอยู่ปรึกษาครับ คือพยายามอยู่ตอนนี้
ก็คุยกับคุณหมอดูเตรียมสภาพร่างกายอะไรอย่างนี้ครับผม

เออเป็นเหมือนดิฉันไหมไม่ได้ฟังหรอกคำสัมภาษณ์

หลังนะพี่แจ๊คมีศิลปินชายแบบนี้ส่งพลอยไปค่ะ

รับรองว่าศิลปินชายท่านนั้นจะยืนห่างพลอยประมาณหลายอีกหลาย